คุณผู้ชมคะเรายังอยู่กันที่เรื่องของลิงอันนี้เป็นลิงธรรมดานะ
ไม่ได้เป็นลิงยักษลิงอะไรแล้วแต่ชาวบ้านที่สุพรรณบุรีเขางงค่ะ
อยู่ไปเจอฝูงลิงในสี่อำเภอเป็นร้อยตัวเลยอะไม่เคยเจอมาก่อน
มันมาจากไหนล่าสุดรู้แล้วนะคะมีคนเขมรจ้างมาปล่อย
จ้างลิงมาปล่อยในพื้นที่เฉยเลยค่ะเพจเล่าเรื่องเมืองสุพรรณเขาโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะ
ระบุบอกว่าตามล่าไอ้โรคจิตจับลิงมาปล่อยสุพรรณนับร้อยตัว
กระจายไปแล้วสี่อำเภอศรีประจันทร์เดิมบางนางบวชสามชุกและเมืองสุพรรณ
บางคนถึงขั้นโพสต์ซากลิงที่ตายแล้วแล้วก็เนี่ยเขียนบอกว่าตัวนี้ถูกไฟดูดตาย
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะคนที่เอาลิงมาปล่อยมามอบตัวแล้วที่สภ.เดิมบางนางบวชค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมานี้เองเขาชื่อว่านายประสิทธิ์เอี่ยมประเสริฐ
อายุยี่สิบสี่ปีนะคะเป็นชาวบ้านตำบลวังลึกอำเภอสามชุก
อาชีพเขาเนี่ยคือขายพวงมาลัยเขาบอกว่าเขาเองเป็นคนที่เอาลิงมาปล่อย
จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีคนจ้างให้เขาทำแบบนี้
เป็นผู้ชายชาวกัมพูชาอายุประมาณหกสิบปี
เขาเรียกผู้ชายคนนี้ว่าเฮียเคยพบกันเมื่อสามปีก่อน
ระหว่างที่นายประสิทธิ์ไปทำงานที่พิจิตรค่ะทีนี้สิบสี่กันยายน
เฮียที่ว่าเนี่ยก็โทรมาหานายประสิทธิ์บอกว่าอยากได้ลิง
ไม่จำกัดเพศและอายุจะให้ราคาตัวละสามถึงหกร้อยบาทตามน้ำหนัก
เฮียบอกว่าเฮียจะส่งลิงไปขายที่จีนนายประสิทธิ์ก็ขับกระบะติดหลังคาไปเลยค่ะ
วัดถ้ำนำอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เปิดท้ายกระบะแล้วก็เอาอาหารสุนัขมาล่อให้ลิงกินโถลิงอืม
ได้กินอาหารหมาครับลิงก็มาค่ะลิงที่อยู่ตามต้นไม้ได้กลิ่นอาหารก็กระโดดมาในท้ายกระบะ
พอได้ประมาณสักยี่สิบสามสิบตัวเขาก็ปิดท้ายกระบะและขับออกมาเลย
พอขับรถมาถึงสุพรรณบุรีเนี่ยถ่ายรูปลิงส่งผ่านไลน์ให้นายจ้างดู
ไม่เอาไม่ซื้อแล้วเอ้าทำไงอะนายประสิทธิ์บอกเขาก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
เคยทำงานนี้เป็นครั้งแรกเลยเอาลิงไปปล่อยเลยค่ะ
ปล่อยที่เขาชะโอยที่ตะบนเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชนั่นแหละ

เบื้องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหานะคะ
เป็นความผิดข้อหาล่าครอบครองปล่อยสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีสองห้าหกสอง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาความผิดอื่นเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าที่มามอบตัวเนี่ยเป็นเพราะว่ามีคนเห็นเขาอะขับ
กระบะมานำลิงมาปล่อยเขาเอาทะเบียนไปตรวจสอบก็เลยเจอตัวค่ะ

จะเอาไปพักไว้ที่บึงฉวากแล้วก็จะส่งคืนไป
ยังสถานที่ที่ลิงถูกลักมาค่ะ